ณบ้านกำนันถึกหลังนี้ค่ะวันนี้นะคะมาเกะกะกองถ่ายนะคะ
ไม่ได้มาจัดรายการตลอดข่าวไม่ได้พาไปหาของกิน
ไม่ได้อยู่ในเศรษฐีป้ายแดงและไม่ได้พาไปส่องทั่วไทยกับใบตองใดทั้งสิ้น
พามาเกะกะกองถ่ายกับบันเทิงไทยรัฐนี่แหละจ้ะทุกคน
ดูสิว่าตำแหน่งนี้จะโดนยึดโดยฉันหรือเปล่า
ตามมาค่ะเข้ากองค่ะทุกคน นี่คือเกะกะกองถ่ายของจริงนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะในฉากเรากำลังตำส้มตำอยู่ คือนางเอกตำส้มตำอยู่หรือยังไงคะเนี่ย นางเอกมากค่ะ บรรยากาศกองถ่ายก็จะประมาณนี้

ตองนี่คือไม่ต้องไม่ต้องมาละลายพฤติกรรมหรือไม่ต้องมาเวิร์ก ช็อปอะไรกันเลย ใช่คือมา ซีแรกเราก็ เละแล้ว ก็ละลายเหงื่ออย่างเดียวนะครับตอนนี้เช็ดไม่เปียกทั้งตัวแล้วฮะเนี่ยหลักฐานยังอยู่นี่ ใช่ ใช่ ก็จริง เออ เออ ใช่ ละลายเหงื่ออย่างเดียว เออแต่งตัวเหมือนอากาศ หนาวอะเนี่ยตอน เนี้ย
ไม่มีปัญหาสบาย เดี๋ยวจะมีอีกหลายฉากที่เข้าด้วยกันอีก อืม
ใช่ มี love scene ด้วยนะ ใช่ มี love scene ด้วย ผมเนี่ยเติมเข้าไปเอง

จะบอกเลยคู่ของคุณเชอรี่ไม่รู้จะสู้ดิฉันได้หรือเปล่านะคะ

อยากจะให้รอดูกันเองในละครค่ะ
ประมาณนี้นะคะสำหรับบรรยากาศเกะกะกองถ่าย
วันที่ไม่ต้องมาลงกองก็จะแนวสนุกสนาน
มีพระเอกนางเอกบันเทิงเริงใจอะไรประมาณนี้แหละ
หอกกันไปหยิกกันไปแกล้งกันไปสนุกสนานกัน
แต่ว่า ได้ยินเสียงอะไรแววเหมือนแบบเสียงจักรจันทร์
จิ้งหลีดหรือระคายหูมากเลยอะ
ไม่รู้เสียงอะไรอยู่ตรงไหนไหนดูสิ เสียงอะไรคะเนี่ย จะ จะเอาอย่างเนี้ยจะเอาอย่างนั้นนะดูแล้วคงไม่รอ
เสียงดีขนาดนี้ได้ข่าวว่ามีคนวีนเหรอคะกองนี้
ใบตองเหรอ หืมนี่สายฝนเองจ้าไม่ใช่เชอรี่นะจ๊ะ
นักร้องสาวโอเกะสุดแซ่บแห่งวาว่าคาราโอเกะ
วันนี้บอกเลยว่าจะพาไปดูแขกประจำมาบ่อยทุกคืน
ไม่รู้เมียหลับเมียตื่นเขาก็มา

ตามมาค่ะ ทานโทษนะครับ
พี่เขาตายมากี่วันแล้วคะ พี่

ตายแล้ว คิดว่าอ่านบท โอ้โห

อยู่ในสายเลือดจะบ้าเหรอ
พี่ไม่ต้องเกร็ง
ผ่านฉากเมื่อกี้เรานวลเนี่ย

จากปากเชอรี่ไปอย่างหนึ่ง จะทิ้งพี่นะจะทิ้งพี่นะ
เป็นผู้ชายในดวงใจของเชอรี่ก็นี่แหละค่ะ

ทีมงานลุงรังรำคาญกันไปหมดแล้วเนี่ย
ต้องได้เห็นบทบาทเห็นหน้าตาเห็นแววตาของเขา

ผ้าโอ้ย อย่าเพิ่งเล่าพี่อย่าเพิ่งไปเล่าเขา
รอติดตามนะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้เปลืองตัวแบบสุด